ก็ร้องขอบอกว่ายอมแล้วหนูเจ็บแล้วหนูขอโทษ
หนู หนูยอมแล้วพอเถอะอะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ หนูก็ลองขอ เขา
แล้วเขาหยุดไหม
เขาก็ไม่หยุดค่ะ เขาก็ลากหนูลงมาหนูตอนหนูลงมาหนูก็ร้องขอเขาอีก
เขาก็มีการขู่ว่าไปเอาปืนมากูกูจะยิงมันตายอะไรแบบนี้ค่ะ
เจ๊ค่ะเจ๊ เจ๊บอกว่าไปเอาปืนมากูกูจะยิงมันตาย
ตอนยัดใส่กระสอบเขาก็บอกว่าแค่ชีวิตคนคนเดียวกูรับผิดชอบไหว

แต่พอหนูไปถึงร้านนะคะหนูลงรถแล้วเดินเข้าไป

รองเท้าก้านลม
เขาก็ถอดเสื้อผ้าหนูออก

เขาก็สั่งให้ลูกน้องเขาถ่ายคลิปไว้
แต่พอดีว่ามันมันมัดปากกระสอบไม่ได้
ก็เลยไม่ได้ทำอะไรเขาเลยบอกเอา เอาหนูออกจากจากกระสอบ
แล้วเขาก็ให้ลูกน้องเขาอะลากหนูไปไว้หลังร้าน
ไปทุบตีอีกทีอยู่หลังร้าน
ใช้ใช้เหล็กแล้วก็ไม้แล้วก็รองเท้าของเขาทุบตี ที่
ที่อวัยวะเพศที่ก้น ตามตามร่างกายหมดเลยค่ะ
แล้วเขาก็หนูหนูก็ขอร้องเขานะคะว่าอย่าทำหนู
หนูยอมแล้วหนูเจ็บแล้วอะไรแบบนี้

เขาก็ใช้ลูกน้องเขาที่ถ่ายคลิปอะค่ะเป็นหลานเขา

เขาก็บอกผัวเขาว่ามึงชอบคนผมยาวนักใช่ไหม
เขาก็เอากรรไกรก้อนผมหนูเกือบหมดเลยอะค่ะ
แล้วเขาก็สั่งลูกน้องผู้ชายเขาไปเอาเชือกมา

เขาก็สั่งเฮียให้มัดหนูไว้กับเสาวอลเลย์บอล
ตั้งแต่หกโมงน่าจะประมาณหกโมงเช้าถึงถึงเก้า
โมงอะค่ะ